เรามาตรวจสอบเหตุที่เพิ่งเกิดขึ้นค่ะ

ก็เป็นเหตุเรือที่คลองแสนแสบระเบิด
เป็นเหตุเครื่องยนต์เรือโดยสารคลองแสนแสบ
กำลังจอดเทียบท่ารับผู้โดยสาร
บริเวณท่าเรือวัดเทพลีลาเกิดระเบิดขึ้นนะครับ
ส่งผลให้มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บด้วยคุณผู้ชม
นี่คือภาพข่าวนะฮะยี่สิบสามคน แล้วก็สาหัส สอง คนนะครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลหลายแห่งนะคะ

ก็พบว่าห้องเครื่องนั้นเสียหาย
แต่ก็ไม่เป็นอันตรายมากนักนะคะ
สำหรับสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง

ครับทางด้านของบริษัทครอบครัวขนส่ง สองพันสอง จำกัด
ซึ่งเป็นเจ้าของกิจกรรมเรือด่วนคลองแสนแสบ
ก็ยืนยันว่าเหตุระเบิดดังกล่าวเกิดขึ้นจากเครื่องยนต์ระเบิด
ไม่ใช่ถังแก๊สเพราะคนกลัวไง

จะเป็นระเบิดจากแก๊สหรือเปล่าแล้วเรืออื่นแล้วน่ากลัวหรือเปล่า
โดยเจ้าของกิจการบอกว่าพร้อมจะรับผิดชอบผู้บาดเจ็บทุกราย
ที่วัดเทพลีลาคลองแสนแสบนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เครื่องยนต์ระเบิด
เพราะว่าจนถึงขณะนี้คือยังคงมีแก๊สรั่ว
ก็เลยต้องกันผู้โดยสารแล้วก็ประชาชนแถวนั้นออกก่อนนะคะ

เรื่องของการตรวจสอบมาตรฐานของเรือขนส่ง
ค่ะเพราะคนใช้เรือโดยสารนี่เยอะมาก
เฉพาะคลองแสนแสบเช้าเย็นแน่นหมดเลย
นะครับก็ต้องดูการติดแก๊สติดอะไรนี่เป็นอันตรายด้วยหรือเปล่านะฮะ